พ่อค้าไก่ทอดวัยเก้าขวบในจังหวัดเชียงใหม่นะ
เขาบอกว่าใช้เวลาว่างหลังจากช่วงเลิกเรียนแล้ว

ได้รับคำชมจากผู้ปกครองและผู้ที่พบเห็น

สามรอบจะเป็นสิบแปดแล้วนะ
เด็กชายอภิษฎแซ่โซ้งนะคะหรือว่าน้องบอย

ใช้เวลาหลังเลิกเรียนขายไก่ทอดที่ริมถนน
หน้าที่ทำการไปรษณีย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ท่าทางนี้คล่องแคล่วว่องวัยไม่ต่างกับมืออาชีพเลยนะคะ
แถมยังคิดเงินได้อย่างรวดเร็ว
แล้วทำเองนะ ทั้งทอดทั้งสับ ใส่ถุง นี่ อ่า
คิดเงินดูแลลูกค้าโอ้เก่งจัง
เขาบอกว่าน้องบอยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ

น้องบอยบอกว่าช่วยแม่ขายไก่ทอดหลังเลิกเรียนทุกวัน

ส่วนคุณแม่จะทอดไก่อยู่ในซอยข้างร้าน

น้องบอยบอกแล้วก็ยังทำให้เป็นคนคณิตคิดเร็วอีกด้วย
ไม่แล้วไก่น่ากินด้วยแหละดูสิ
เช้าแบบนี้นะเดี๋ยวไปตลาดข้างหลังกันนะคะ
นางสาวพัชรีรอก่อยเป็นคุณแม่ของน้องบอยค่ะ

มีความคิดความอ่านเหมือนผู้ใหญ่เลย
บอกว่าช่วยพ่อแม่ดีกว่าไปวิ่งเล่น
ซึ่งเคยไม่ให้มาช่วยขายแล้วเพราะว่าต้องการให้พักผ่อน
แต่ว่าน้องบอยยืนยันเลยนะจะช่วยแม่
ตั้งแต่มาเป็นพ่อค้าเต็มตัวทำให้ลูกค้าพากันชื่นชม
แล้วก็มาอุดหนุนไก่ของน้องบอยกันนะคะ

อาบน้ำนอนเพื่อไปโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น
ลูกค้าหลายคนที่มาอุดหนุนชื่นชมน้องบอย

น้องบอยคนนี้เป็นเด็กอายุเก้าขวบนะคะ
ไม่แล้วถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็อยากจะพุ่งเข้าไปที่ร้านนะ
ไปซื้อนะดูสิเด็กขยันขนาดนี้นะครับ